บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเติมแซ่บยามบ่ายกันกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
กับเราสองคนพลอยแล้วก็เชอรี่เป็นประจำทุกวันค่ะ
ใช่แล้วค่ะจะเจอกันแบบนี้ยามบ่ายนะคะมาเสิร์ฟข่าวแซ่บข่าวแรกกันก่อนเลย
สำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักต่างวัยจิ๊บวสุแล้วก็จ๊ะจ๋าพิมรตานะคะ
โอ้โหโชว์หวานออกสื่อบ่อยมากในอินสตาแกรมก่อนหน้านี้ก็ร้องเพลงกันเนาะ
จนถูกเมาส์นะคะว่าสาวจ้าจ๋าเนี่ยตามประกบหนุ่มจิ๊บวัสสุไม่ห่างเลยล่ะค่ะ
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ยังคงกักสถานะคำว่าแฟนเอาไว้
แต่มันยังงงนะคุณนะขยันเติมความหวานกันอยู่ตลอดเวลาเลย
สำหรับคู่รักต่างวัยจ้าจ๋าพิมรตากับจิ๊บวสุ
นักร้องรุ่นใหญ่ขวัญใจสาวสาวเห็นได้จากภาพที่สาวจ้าจ๋าเนี่ย
ขยันโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
เจ้าตัวมักจะโผล่ไปให้กำลังใจหวานใจรุ่นพี่
แทบจะทุกที่เหมือนตัวติดกันอยู่ตลอดเวลา
งานนี้นักร้องรุ่นใหญ่เขาก็ออกตัวแทนนะคะ

ดูตามความเหมาะสมแล้วก็จังหวะเวลา
หวานใจรุ่นน้องเขาว่างตรงกันซะมากกว่า

ส่วนงานอื่นเนี่ยก็มีตามมาให้กำลังใจตามปกติ
พร้อมกับยอมรับนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยทั้งคู่ทำงานหนัก
การหาเวลามาเจอกันแบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
เติมความหวานให้กันและกันได้นะจ๊ะ
วันนี้ก็มาให้กำลังใจที่กองด้วย
ใช่ครับครับวันนี้ก็ได้มา ช่วย ดูในส่วนของเบื้องหลัง
แต่จริงเขาก็อยู่ในความคุ้นเคยสนิทสนมอยู่กับ
เมื่อไหร่ที่มีเวลาว่างนะครับ
หรือว่ามีจังหวะที่ตรงกันเนี่ย
ก็มีมาให้กำลังใจกันมาเชียร์กันนะครับ

มีจังหวะแล้วก็ได้โพสต์ลงไอจีแต่ละทีเนี่ย

ก็เลยดูเหมือนว่าจะบ่อย

ที่กองแทบจะไม่มีโอกาสนะครับนานที
ถ้าเรากำลัง ศึกษาดูแลกันอยู่เนี่ย
การที่พยายามหาเวลาให้กันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
นะครับถ้าหากว่ามีเวลาแล้ว ไม่หาให้ได้ใช้ด้วยกันอันนี้ผิดปกติ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะจ๊ะที่ไม่ระบุ
หวานๆให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอด ตลอด เลยโอ้ เนาะ โอ้ยรุ่นนี้เราไม่ต้องใช้แล้วฟงแฟนเขาก็รู้กันหมดแล้วว่าเป็นอะไร กันนะคะ แล้วก็พี่จิ๊บกับจ้าจ๋านี่น่ารักมากนะคู่นี้เออก็ตัวติดกันตลอด เวลาอย่างที่พี่จิ๊บบอกว่าถ้าไม่ไม่มาเจอกันว่างแล้วไม่มาเจอกันนี่ก็แปลกเออ ยังไงคะ อ๋อตัวติดกันตลอดเวลา เขาว่า ขยันเติมความหวานไง โอ้แล้วจะเอาเวลาไหนไปเจอกันเขามีงานเยอะกันทั้งคู่เนอะ